คุณผู้ชมครับตำรวจสมุทรปราการเนี่ย
เขาเร่งติดตามกระบะตู้ทึบคันนี้นะฮะแหกด่านตำรวจไปพุ่งชนบารีเออร์
แล้วก็กระเด็นไปโดนตำรวจอาสาเขา
รถมันไปนู่นแล้วดูนะรถมันชนปั้งปั๊บชนแบรีเออร์
กระเด็นไปโดนตำรวจอาสาแล้วมันไปต่อยาวเลยคลิประทึกนี้นะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อสรายุทธ์วังมะนาว

เป็นเหตุการณ์รถกระบะแหกด่านไปชนแผงกั้นจราจรนะครับ
แล้วก็ขับขึ้นสะพานข้ามแยก แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยถูกปิดด้วยรถเครนก่อสร้าง
ทำให้ไปต่อไม่ได้ก็เลยกลับรถคันนี้ย้อนสอนลงสะพานด้วยความเร็ว
เจ้าหน้าที่ยิงสกัดไปสองนัดไม่เป็นผลฮะจากการตรวจสอบนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนขึ้น เป็นทางขึ้นสะพานข้ามแยก
ลาซานซอยศรีด่านยี่สิบเก้าถนนศรีนครินทร์ขาเข้ากรุงเทพนะ
ตะบนสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ
แล้วมันเป็นแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าด้วยเห็นไหมครับ
ข้างบนนะฮะมีต่อหม้อขึ้นไปสอบถามทางผู้กำกับสพสำโรงเหนือ
ท่านเล่าบอกว่าตีหนึ่งครึ่งได้นะนะครับตอนที่ตำรวจตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่
ตรงนี้รถกระบะสีขาวตู้ทึบไม่ทราบทะเบียนนะฮะ
มีผู้ชายเป็นคนขับไม่ทราบชื่อขับผ่านมาตำรวจเรียกให้หยุด
เรียกให้จอดจะขอตรวจสอบไม่ยอมหยุดเร่งเครื่องสวนมาเลยนะครับ
แล้วชนแบรีเออร์กลวยยางเสียหายก่อนแล้วรถคันดังกล่าวเนี่ย
่งหน้าขึ้นไปบนสะพานข้ามแยกลาซานนะครับซึ่งมีการก่อสร้างอยู่นะฮะ
แต่มันปิดสะพานไงมันไปต่อไม่ได้จากนั้นรถกระบะก็เลี้ยวกลับรถมาทิศทางเดิมครับ
คราวนี้มาชนแบรีเออร์นะครับกระเด็นใส่นายอนันต์ท่านนี้เป็นอาสาสมัคร
ตำรวจได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็ ขับหนีไปตามถนนศรีนคริน
เข้าตัวเมืองสมุทรปราการเจ้าหน้าที่ก็สกัดจับ
แต่ตอนนี้ยังไร้วี่แววนะครับเดี๋ยวตำรวจเขาจะตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่กระบะตู้ทึบ

เรื่องย้อนสอนเนี่ยอย่าทำเลยครับมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ
รถจักรยานยนต์ย้อนสอนไปพุ่งชนรถหกล้อ

เสียชีวิตในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมดูฮะ
ใครจะคิดน่ะว่าจะมาแบบนี้เห็นไหมคุณวรพรเห็นไหม
นี่มาแล้วเห็นไฟเนี่ยนี่แหละครับมอเตอร์ไซค์

ประสานงาเรียกแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ
มีนายอุเทนมีแก้วอายุสามสิบสามเป็นคนขับ
จอดอยู่กลางถนนแบบนี้เลยนะฮะ
ด้านหน้าฝั่งขวาพังยับ
ถูกไฟไหม้ด้วยนะไฟลุกติดอยู่ใต้ท้อง
แล้วก็ทราบชื่อคนขี่นะฮะคือนายอดุล อินชูใจอายุสามสิบแปดปี
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงเลนโอ้นี่มีผ้าปิดอยู่เนี่ย
เจ้าหน้าที่ส่งชนะสูตรนะครับที่โรงพยาบาลบ้านโพ
จากการสอบถามในอุเทนนะเป็นคนขับรถหกล้อ
ให้การบอกว่ากำลังขับรถกลับบริษัท
ลงสะพานมาก็เห็นจักรยานยนต์ผู้ตายขี่ย้อนสอนมาแต่ไกลเลยนะ
ไกลไกลจริงเห็นมาแล้วล่ะแต่จู่ก็มาเลนกลางด้วยความเร็ว
คือเนี่ยคุณผู้ชมดูคือรถเขาพยายามจะเบี่ยงหลบแล้ว
เพราะเห็นตอนแรกมาเลนซ้ายใช่ไหมปรากฏว่าพอจะเบี่ยงขวาเข้าเลนกลาง
มอเตอร์ไซค์ก็ไปเลนกลางด้วยก็ประสานงาสิครับ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตตรงนี้เลย
ตำรวจจะสอบสวนพยานนะครับแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
นะครับแล้วก็ดูว่าจะดำเนินคดีได้หรือไม่อย่างไร
นะครับเพราะคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตแล้ว